ดูอีกเรื่องหนึ่งบ้างค่ะคุณผู้ชมมีโจรมาบุกงัดบ้านที่จังหวัดชนบุรี
แล้วตอนที่โจรบุกงัดบ้านปรากฏว่าเจ้าของบ้านนะเขาลืมของเขาก็ย้อนกลับมาที่บ้าน
แล้วเจ้าโจรรู้ก็ไปแอบอยู่ค่ะไปแอบพอหลังจากนั้นก็หนีออกไปเลย
เดี๋ยวดูภาพหน่อยค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิดบ้านนี้เป็นมุมต่ำด้วยนะคุณผู้ชม

เออก็เห็นภาพคนร้ายผู้ชายผอมสูง

คือเมื่อกี้ที่เห็นชัดเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยเป็นคนร้ายนะ
แล้วเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านผู้หญิงเดินเข้ามา
พอเดินเข้ามาปั๊บ ยังไงต่อคะเดินมาเอาของ
แล้วพอเขากลับมาปั๊บเนี่ยคนร้ายไปซ่อน

กลายเป็นว่าคนร้ายรีบหนีออกไปเลยแล้วก็เอาทรัพย์สินไปด้วย
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ในพื้นที่หมู่ห้าที่ตำบลห้วยกะปิอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะคะ
เจ้าของบ้านผู้หญิงคนนี้คือนางสาวกันชิสาพุ่มโมรา
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเธอออกจากบ้านไปตั้งแต่แปดโมงเช้า
จะไปเปิดร้านขายกาแฟแล้วก็ลืมของเอาไว้

เปิดประตูบ้านปั๊บเอ้าทำไมประตูในตัวบ้านเนี่ยมันเปิดอ้าไว้
แล้วก็มีสิ่งของถูกลื้อค้นก็เลยโทรไปสอบถามแฟนว่า

แฟนก็บอกว่าไม่ได้เข้านะทีนี้เปิดกล้องวงจรปิดผ่านทางมือถือก็เลยเห็นคนร้ายเนี่ย
อยู่ในบ้านซึ่งตอนนั้นนะคะตัวเธออยู่ที่ชั้นบนของบ้าน
ก็เลยรีบวิ่งออกจากบ้านไปเลยเพราะก็กลัวไง
กลัวคนร้ายจะทำอะไรแล้วก็รีบแจ้งตำรวจ
ทีนี้พอตำรวจมาตรวจสอบปรากฏว่ามีนาฬิกาข้อมือสองเรือน
โดนขโมยไปกระเป๋าสะพายแล้วก็เสื้อผ้าบางส่วน
ตำรวจก็เลยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปตรวจสอบ
แล้วเดี๋ยวจะมีการประสานชุดเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยนะคะ
เก็บลายนิ้วมือแฝงเพื่อตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ